ในเรื่องของโควิดสิบเก้าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
จากการแถลงของสบคนะครับ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในไทยเพิ่มขึ้นสองร้อยสี่สิบเก้ารายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศสองร้อยยี่สิบสี่รายนะครับ
แยกเป็นจากการเฝ้าระวังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ
แล้วก็มีเด็กเล็กด้วยนะฮะที่ติดวันนี้
เดือนเท่านั้นนะครับที่ติดนะครับอยู่ในพื้นที่สมุทรสาครนะครับ
มีกลุ่มที่เจอจากการตรวจค้นหาเชิงรุกทั้งหมด สี่สิบแปด รายนะครับ
นี่คือตัวเลขทั้งหมดนะครับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศมียี่สิบห้านะครับเป็นผู้ที่อยู่ใน
สถานกักของรัฐอยู่แล้วสิบเอ็ดนะฮะนี่คือเข้ามาแล้วก็เข้า
State Quarantine อยู่แล้วนะครับและมีผู้ที่ ผ่านเข้ามาโดยไม่
เข้าสถานกักโรคก็คือเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยสิบสี่นะครับ
มาจากเมียนมานะฮะตรงนี้ก็ติดตามข้อมูลอยู่ตลอดอยู่แล้ว
นะครับทางฝั่งแม่สอดจังหวัดตาก ยอดผู้ป่วย หรือว่าติดเชื้อ
สิบเก้า สะสมในไทยตั้งแต่การระบาดรอบแรกนะครับจนถึงช่วง
เวลานี้รวมแล้วทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย มีผู้ที่เสียชีวิต หกสิบเจ็ด ศพ
ครับผู้ที่รักษาตัวตอนนี้มีอยู่ สามพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับ มีผู้ป่วยหนัก
ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ห้านะครับท่านผู้ชมครับจากการระบาด
รอบใหม่เนี่ยถ้าเกิดเราจะดูแค่เฉพาะรอบนี้นะฮะการระบาด
รอบใหม่จากกลุ่มก้อนต่างๆตั้งแต่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร ไปกลุ่ม
บ่อนพนันไปถึงผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ค่ะ นะฮะตั้งแต่
ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับสิบเอ็ดมกราคมนะครับ เราพบผู้
ติดเชื้อ หกพันเก้าสิบ นะฮะ นี่เกินครึ่งนะฮะ เกินจาก หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่มีอยู่ในช่วงเวลา โอ้โห ค่ะ
นี้นะครับเอาแค่ตั้งแต่ช่วงระบาดรอบใหม่สิบห้าธันวาคม
ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหนี่ยังไม่เดือนเต็มด้วยซ้ำ คือเดือนเดียวเองอะ
นะฮะ จะเดือนเต็มนี่ต้องสิบห้ามกรานะ หกพันเก้าสิบ คนนะครับค่ะ อืม
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
วันนี้ก็เปิดเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าอาการโควิดสิบเก้า
ของผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครนายวิรศักดิ์วิจิตแสงสีนะครับ
บอกว่าตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วนะครับแล้วก็ทยอยถอยการให้ยานอนหลับด้วย
ผู้ว่าวีรศักดิ์สามารถหายใจด้วยตัวเองได้มากขึ้นการทำงานระบบหายใจดีขึ้น
ระดับออกซิเจนถือว่าดีขึ้น แต่ยังไม่จำเป็นต้องรีบถอดเครื่องช่วยหายใจ
โดยจะให้ทางทีม ไอ ซี ยู เนี่ยประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจ ได้ในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้
เมื่อถอดแล้วต้องประเมินอาการในห้อง ไอ ซี ยู ต่ออีกหนึ่งคืน อาการโดยทั่วไปของผู้ว่าวิรศักดิ์
ณขณะนี้นะครับเมื่อเทียบกับการเข้ารักษาตั้งแต่ช่วงแรกแรกถือว่าดีขึ้นร้อยละเจ็ดสิบ
หลังออกจากห้องไอซียูจะต้องเข้าสู่ระบบการฟื้นฟูร่างกายต่อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ
เนื่องจากท่านนอนอยู่นานถึงสิบสี่วันนะฮะเมื่อร่างกายดีขึ้นก็ต้องกายภาพฟื้นฟูร่างกายก่อนนะฮะ
หลังจากนั้นเมื่อแข็งแรงคุณหมอก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับ อย่างที่รู้กันว่าการระ